ยังอยู่กันที่เรื่องเกี่ยวกับพระค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวพาไปดูที่อุบลหน่อยค่ะ
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็มีการประกาศตามหาพระลูกวัด
บอกว่าหายตัวไปสองวันแล้ว
แล้วสิ่งที่ยังกังวลใจเนี่ยคือไปเจอจีวอน
ไปเจอรอยเท้าเหมือนกับเดินลงไปในแม่น้ำโขง
ก็เลยกังวลว่าพระลูกวัดรูปนี้อาจจะจมน้ำหรือเปล่า
นี่ค่ะเป็นจีวอนที่ถอดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
และนี่คือรอยเท้านะคะคุณผู้ชม
ก็เลยสงสัยว่าพระท่านเดินลงน้ำหรือเปล่า

ดิฉันเข้าไปดูในเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี
ก็มีการโพสต์รูปภาพเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
จีวอนทั้งไฟฉายทั้งรอยเท้า
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าตามหาหลวงปู่ที่วัดหายตัว
แต่ร่องรอยเป็นรอยเท้ากับผ้าจีวอนไว้ริมแม่น้ำโขง
พระสงฆ์และญาติโยมช่วยกันออกตามหาสองวันแล้วยังไม่เจอเลย
สันนิษฐานคาดว่าท่านคงจะพลัดตกน้ำ
นี่ค่ะเขียนข้อความแบบนี้ไว้
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยหมากใต้ก็คือพระครูประหลัดอดิศักดิ์ก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าพระลูกวัดที่หายตัวไปเนี่ยก็คือหลวงปู่ถาวรอายุหกสิบสองปี
ซึ่งท่านเนี่ยก็เป็นพระนักปฏิบัติมาจากจังหวัดกาญจนบุรี
มาจำพรรษาอยู่ที่วัดห้วยหมากใต้เนี่ยช่วงเข้าพรรษา
แล้วทีนี้ ย้อนไปนิดหนึ่งตอนวันที่แปดกันยาก่อนที่หลวงปู่ถาวรจะหายตัวไปเนี่ยนะ
หลวงปู่ถาวรได้เล่าว่าท่านนิมิตร
นิมิตเห็นพญานาคเจ็ดเสียน มาพ่นพ่นไฟแล้วก็พ่นพิษใส่ ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย พญานาคมาต่อว่าหลวงปู่โดยที่ไม่มีเหตุผล
อันนี้คือวันที่แปดนะ พอต่อมาค่ะวันที่เก้าหลวงปู่ก็เลยเอาดอกไม้เอาธูปเทียนใส่จานเนี่ย ครับ
มาขอขมากับทางด้านพระครูประหลัดอดีศักดิ์ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาส
ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสตกใจนะเพราะว่าหลวงปู่ถาวรมีพรรษาที่มากกว่า
เอาจะเอาดอกไม้ทูบเทียนมาขอขมาทำไม แล้วตอนประมาณห้าทุ่มของวันที่เก้าเนี่ยค่ะ
หลวงปู่ถาวรเนี่ยก็ได้มาขอนั่งสมาธิคือจะขอไปนั่งสมาธิอยู่ที่กุฏิบนภูเขา
อันนี้มาบอกกับท่านเจ้าอาวาส แล้วตอนตีสี่วันที่สิบวันรุ่งขึ้นคุณผู้ชม
เช้ามืดเลยชาวบ้านอะออกไปหาปลาตอนที่ออกไปหาปลาเนี่ย
ก็ไปเจอทั้งจีวอนทั้งไฟฉายทั้งรอยรอยเท้าเหมือนกับคนน่ะเดินลงแม่น้ำโขงเนี่ย
เจอแบบนี้ค่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะเนี่ยจีวอนนี้เป็นของหลวงปู่ถาวรหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้ท่านเจ้าอาวาสก็ได้เข้าแจ้งความคนหาย
ไว้ที่สพวารินชำราบแล้วก็พยายามที่จะตามหาหลวงปู่ถาวร
ผ่านมาแล้วสองวันยังไม่พบตัวเลยก็คาดว่าหลวงปู่ถาวรเนี่ย
อาจจะพลัดตกลงไปในแม่น้ำโขงหรือเปล่าจนเมื่อคืนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าอาวาสรวมถึงชาวบ้านห้วยหมากใต้เนี่ยยุติการค้นหาชั่วคราวก่อน
แล้วก็ไม่ได้กลับวัดนะนอนอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยค่ะคือนอนอยู่ตรงจุดที่เจอ
วันนี้เช้าวันนี้วันเสาร์เนี่ยค่ะจะนำชาวบ้านห้วยหมากใต้เนี่ย
ออกค้นหาหลวงปู่ถาวรอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอติดตามความคืบหน้าวันนี้ด้วยนะคะ